สวัสดีครับต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด
วันหนึ่งเนี่ยขายแบบเป็นหมื่นอะเฮีย

ใช่จะบอกว่าชีวิตเขานะคะ

เพราะว่าเปิดร้านมาแล้วก็ทำกับข้าวเนี่ยเยอะอยู่แล้ว

ของนักชิมในโซเชียลโดยเฉพาะเมนูเด็ดเนื้อน่องลาย
จนได้ฉายาว่าเป็นราชินีแห่งเนื้อน่องลายเลยทีเดียวล่ะครับเพราะสามารถนำเนื้อน่องลายไปทำสารพัดเมนู
นั่นก็คือเนื้อน่องลายผัดใบยี่ราร้อนเรียกว่าใครที่มาเนี่ยก็ต้องสั่ง
โดยเจ้าของร้านก็คือแม่บองคนนี้นี่แหละครับที่เป็นคนคิดค้นเมนูต่างๆเปิดขายหน้าบ้าน
พร้อมกับบรรยากาศที่เป็นร้านขายของชำเอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปทำความรู้จักกับแม่บองกันเลยครับ
แม่เด็ดอะไรอยู่คะแม่ เด็ดใบยี่หร่าจ้า แล้วใบยี่หร่าแม่จะทำเมนูอะไรคะวันนี้
ก็เนื้อน่องลายผัดใบยี่หล่า มันเนื้อส่วนไหนครับแม่ เนื้อเนื้อส่วนน่องของเนื้อวัว
เห็นไหมครับ มันจะมีความลายๆอยู่แค่นั้นนี่นะ แม่บองนี่บองมันจะลายๆเห็นไหมนี่
ร้านคุณแม่เนี่ยเคยมีใครบอกไหมว่าอยู่ลึกมาก เออแล้ว ทำไมแบบ คนบอกเหมือนกัน หาไม่ ค่อยเจอ
ทำไมยูทูบเบอร์ถึงได้มาถ่ายกันเยอะอะแม่ ทำเมนูที่แบบพิเศษไม่ค่อยเหมือนคนอื่นไง
อย่างก็จะมีเนื้อน่องลายมีทอดมันกุ้ง วนเป็นแกงสมัยรห้า นี่เดี๋ยวช่วยแม่ช่วยแม่บอกบอก
แม่ขายมากี่ปีแล้วตอนเนี้ย สามสิบปีแล้วจ้ะ โอ้โหเมนูที่ราคาถูกที่สุด
ก็ห้าสิบบาท มีห้าหกโต๊ะเล็กๆทำไมขายได้วันหนึ่งเป็นหมื่นครับ
บุกมาถึงร้านทันทีคุณค่ะวันนี้นะคะเรามาดูเคล็ดลับการทำสักสองเมนู

แหมขอบุกเข้าครัวกันเลยนะครับ

แต่วัตถุดิบเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้างนั้น

พาคุณผู้ชมไปกันที่ตลาดนัดคลองถมจังหวัดอ่างทอง
ที่ถือว่าเป็นขวัญใจชาวตลาดนัดนั่นก็คือร้านน้องใจดีเจ้าขุนทองห่อหมกปลากราย
ที่เขาล่ำลือกันว่าขายถูกและขายดีแถมอร่อยอีกด้วยนะครับ
ถ้างั้นเนี่ยเราไปถามน้องเอเจ้าของร้านกันดีกว่าครับว่าห่อหมกของที่ร้านเนี่ยขายยังไง
คะ ขายส่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
แค่กระทงละสิบบาทเองถูกจริงนะครับเนี่ย
แล้วมีห่อหมกแบบไหนบ้างล่ะครับ
ห่อหมกปลากายอย่างเดียวค่ะจะมีผักรองข้างล่างเป็นใบยอกะหล่ำแล้วก็โหระพาค่ะ
อะขมแต่อร่อยคนแก่ชอบกิน

เห็นขายดีขนาดนี้ขายได้วันละกี่กระทงกันล่ะครับ
รายได้วันนี้หมื่นสอง โอ้โห
วันละเป็นพันกระทงเลยล่ะครับ
นี่แค่หน้าร้านอย่างเดียวนะ
แถมยังเห็นว่ามีขายส่งทั่วประเทศเลยด้วย

ลองถามก็ดูว่าใช่ทั้งประเทศแล้วค่ะตอนนี้
แล้วขายส่งเนี่ยขายยังไงล่ะครับ

แบบนี้เขาเอาไปขายต่อได้กระทงละกี่บาทล่ะ

บางคนก็ขายกระทงละสิบสองบาท บางคน

บางคนเป็นห่อหมกกุ้งมะพร้าวอ่อนแล้วแต่ลูกค้าค่ะ

เป็นข้าวกล่องกล่องละสี่สิบบาทค่ะ

นึกยังไงถึงขายแค่สิบบาทล่ะครับ
ของหนูอะหนูขายได้ได้กำไรอาจจะได้น้อยแต่คน

และสามารถซื้อกับข้าวอื่นๆได้อีกหลายๆอย่างค่ะ
สามารถสร้างการกระจายรายได้สู่ชุมชน

ก็ถือว่ากระจายรายได้ไปสู่ชุมชนได้อีกด้วยนะครับ
แล้วทำไมที่ร้านเนี่ยถึงได้เลือกขายเป็นห่อหมกปลากลายล่ะครับ
เมื่อก่อนน่ะหนูเคยใช้ปลาสวายปลาช่อน

อีกอย่างเด็กคนแก่ที่เขาไม่ค่อยมีฟันอะ
เขาก็จะได้กินง่ายโดยที่ไม่จะไม่ติดคอเขา
แต่พอนึ่งเสร็จแล้วออกมาหน้าตาก็จะคล้ายกันแบบนี้
จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าข้างในเนี่ยเป็นผักอะไรล่ะครับ

แล้วถ้าเป็นใบยอก็ใช้ใช้พริกชี้ฟ้า
เห็นหน้าตาน่ากินแบบนี้เนี่ย

ทำทิ้งทำทิ้งทำทิ้งจนไม่มีเงินจะทำเลยต้องไปกู้รายวันมาทำไม่ต้อง
สารชีวิตอะ เอ้ยกู้รายวันเลยกู้รายวันได้ทำอร่อยเฉยเลย โอ้โห สูตรนี้เนี่ยต้องเป็น
หนี้ก่อนเหรอถึงจะอร่อยแล้วเป็นหนี้รายวันไม่ลำบากแย่ล่ะครับ การเป็นหนี้รายวันที่ลำบากมากเลยนะพี่หนีเขาไม่มีตังค์ส่งเขา ถ้าหนูไม่มีของหมกหนูก็ตายไปแล้วพี่ แล้ว
หน้านี้เคยทำอะไรมาก่อนล่ะครับ

งั้นให้น้องเอช่วยฝากข้อคิดไว้หน่อยดีกว่าครับ
พยายามความขยันความอดทนไม่เคยทำร้ายใครท้อได้พักได้เหนื่อยก็หายเหนื่อยแล้วก็ขายต่อสู้ต่อ ถ้าเราพยายามสักวันเราต้องสำเร็จเหมือนหนูอะ
ใครอยากชิมหรือจะรับไปขายต่อ

ช่วงหน้าใครที่กำลังรอดูสูตรลับ

เมนูเด็ดที่สร้างชื่อให้กับร้านบองโภชนา
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
เมาแล้วก็จะทำร้ายเราอะ
เคยโดนตบหน้าไปทีนึง
จะเอามีดสปาต้านี่แหละจะมาฟันเรา
วันหนึ่งอะขายได้ถึงสามร้อยจาน
เลยไหมจริง เหรอ จริงๆขายได้มากกว่านั้นแต่เราเอาแค่สาม
ร้อยจานพอ ใจเยอะๆจ้า
ยอดขายวันหนึ่ง

ก็ถ้าวันธรรมดาก็ วันละแสนอืม

ไม่รู้จะพูดอะไร ตกใจ
เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เราอยู่กันที่บองโภชนา

ร้านตามสั่งที่ไม่ธรรมดา
วันนี้เฮียป้องและน้องจ๊ะขอบุกเข้าครัว
ทำเมนูเด็ดทั้งเนื้อน่องลายใบยี่รา

ส่วนวัตถุดิบเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้าง
ครับตอนนี้อยู่ที่บุกครัวแม่บองกันแล้วครับ

คุณแม่คะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำมันหอย
น้ำตาลพริกสดกระเทียมจ้ะ

เริ่มใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกกระเทียม ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียม
พริกกระเทียมลงไป
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิด นึง จ้าใส่ใบยี่หร่านะคะลงไป ผัดเลยค่ะ อันนี้คือซีอิ๊วดำนะครับใส่ไปนิดนึง ครับผมผัดผัดไปเลยไหมผัดเลยนะ โอ้โหอืม จะจำ เทคนิคแม่หมอบอกว่าอย่าผัด

แกงรันจวนหมู

ลองห้าเลย อะแม่มีอะไรบ้างคะมีกะปิ

เอาละหอมแดงนะคะ หมดเลยนะแม่ หมดเลย

ใส่พริกใส่น้ำตาล
ใส่ใบโหระพาไปหน่อยหนึ่งก่อน

เท่านั้นหมูเรียกว่ายกมาทั้งล้าว นี่ วันนี้มีอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าเป็น signature
ของร้านเลยก็คือทอดมันกุ้งลุงอ้วนแต่ลุงอ้วนคืออะไรคะ?
ลุงอ้วนก็เป็นยูทูบเบอร์ แล้วแม่ก็ทำเมนูนี้ขึ้นมาให้เขา อ๋อ
ทอดมันกุ้งลุงอ้วนเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ก็คือถั่ว
ฝักยาวหั่นนะคะแล้วก็พริกแกงของราชบุรีค่ะ
จะมีไข่ไก่นะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย
แล้วก็ผงชูรสใส่ลงไป ขยำหน่อยนึง เสร็จแล้วก็จะเอาเนื้อปลานะคะ
เนื้อปลายี่สกเพราะว่ามันจะมีความนิ่มนวลเวลาทอดทิ้งไว้มันก็จะไม่แข็ง
นะคะแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็คนให้เข้ากัน
เอาเนื้อปลาที่ตีแล้วเนี่ยมาใส่ในมือนะแล้วก็เอากุ้งเนี่ย
ใส่ตรงกลางแล้วก็ห่อ
ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เราก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ ลงไป
ก็ตัดนิดนึง เพื่อให้กุ้งข้างในมันสุกนะคะ
ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยน่าทานมากเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะลิ้มลองเมนูพัฒนาคาร
จากร้านตามสั่งลับที่ไม่ธรรมดาส่วนรสชาติจะเด็ดขนาดไหน
ตามไปชิมกันเลยครับ เมนูแรกนะครับเนื้อน่องลายผัดใบยี่หร่า
ราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น
จัดจ้านแซ่บความเป็นเนื้อน่องลายคือมันดีอยู่แล้ว
ว่ามันจะมีความนิ่มกรึบไม่ใช่แบบว่าเหนียวหรือไม่ใช่แบบว่ายุ่ยอะ
มันแบบมันอร่อยครับคล้ายกะเพรานะแม่นะ
แซ่บแต่ว่ามีความเป็นไม่มีใบกะเพราเป็นใบยี่หร่าแทน
แกงรันจวนหมู ร้อยห้าสิบบาท หมูคือเยอะมาก ก็คือมา
หมูทางลาวนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะเนื้อหมูคุณแม่คือ
นุ่มมากแล้วก็กำลังดีนะคะไม่สุกเกินไปจนแบบว่าทำให้เนื้อแข็ง
ตอนนี้เนื้อกำลังนุ่มแบบอร่อยอะทุกคนแล้วก็แซ่บด้วย
เฮียเนี้ยเป็นยำวุ้นเส้นที่แบบว่าโบราณมากๆเลยนะ
ชามนี้นะคะร้อยยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะคะ

หมูสับกุ้งแห้งแล้วมะนาวแท้ไม่มีกีดกันมีน้ำปลาหอมๆปลายปลายคำอะ จบเลิศ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดครับทอดมันกุ้งมีกุ้งหนึ่งตัวเบอเริ่มอยู่ข้างใน วันที่
สิบบาท แม่จะเอากลับมาจากไหนเนี่ย แม่อร่อยมาก มีความแบบเนื้อปลาแบบแน่นๆอะ
ปลายี่ตก แน่นมากไม่มีแป้งเลยคุณ แล้วก็ที่สำคัญนะเวลากินไปนะคะ ใช่
จะหอมกลิ่นพริกแกงกำลังอร่อยอะอร่อยมาก ชอบมาก
ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูนี้เลยค่ะผัดมะเขือยาวครับ
หมูสับปลาเข็ม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
กลิ่นปลาเค็มคือขึ้นมาแบบอ่อนๆนะคะแล้วก็เค็มอ่อนๆอะ
ไม่ได้เค็มมากแต่มันเค็มมาจากปลาเค็มอร่อยเลยเมนูนี้คือแบบร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
อร่อยกับทุกเมนูบนโต๊ะพร้อมกับร้านบองโภชนา
ร้านตามสั่งที่ไม่ธรรมดากันไปแล้วต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของแม่บองที่กว่าจะมีวันนี้
ต้องสู้ชีวิตเริ่มธุรกิจขายตามสั่งจากการเซ้งรถเข็น
ต่อจากคนอื่นด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้ายจนมาเจอมรสุมชีวิต
โดนอดีตแฟนทำร้ายร่างกายจนต้องแยกทาง แม่
ทำร้ายเราอะ เคยโดนตบหน้าไปทีนึง จะเอามีดสปาต้านี่แหละ จะมาฟันเรา ทั้งทั้งที่เรานอนอยู่เฉยๆนะเราไม่ได้เราไม่ได้ด่าเขาเราไม่ได้โวยวายใส่เขานะเราคือง่วงนอนเราก็นอนอันนี้

ก็เพราะว่ามันก็สุดแล้วอะ
ก็ไล่เขาออกไปจากบ้าน

แม่เลิกเลยไหมไม่มีเลยไหมความรัก

ก็ทำเปิดบริษัทด้วยกัน

แล้วมันเกิดเหตุการณ์ยังไงแม่ เขาก็ไปมีคนอื่นอะ
หนี้ติดตัวกว่าสามแสนบาททำให้แม่บองต้องกลับมาตั้งหน้าตั้งตา
ทำร้านตามสั่งด้วยการพัฒนาเมนูให้มากขึ้นจนมีคนแห่มาชิมรีวิว
ทำให้ยอดขายขยับขึ้นมา
ซึ่งแม่บองก็ใช้เวลากว่าสามปี
ในการปลดหนี้สามแสนบาทได้สำเร็จ
แม่มาตั้งใจทำงานตรงนี้จนปลดหนี้ได้อะสามแสน
อะโอ้ก็ดี ทุกอย่างดีเลย ดีแล้ว
แต่ชีวิตแม่ไม่ได้จบมรสุมแค่นั้น

คือคุณแม่เนี่ยไปตรวจแล้วพบว่า

ต่อมน้ำเหลืองกับรังไข่
ต่อมน้ำเหลืองจะเป็นระยะสาม
ถ้ามดลูกจะเป็นระยะหนึ่ง

จนครบแล้วก็หาย
แต่ก็โชคดีแล้วเพราะว่าหายแล้ว

คุณแม่ก็ยังต้องดูแลคุณแม่

เส้นเลือดตีบอัลไซเมอร์ แล้วก็พาร์กินสัน

ไม่บางวันเขาก็ลืมบางวันเขาก็จำได้

ก็ต้องวิ่งตามไป
เอาตัวกลับมาเพราะว่าเดี๋ยวแกไปข้างนอกเราก็จะหาไม่เจอ

แม่ป๋องนี่กตัญญูนะ
ตันยูแล้วก็คือนั่งฟังแม่มีความรู้สึกว่า
โหแม่สู้ มากๆเลยนะ ผู้หญิงคนนี้สู้ชีวิตเคยท้อ
ท้อฉันไม่อยากสู้แล้วเคย feel นี้ไหมแม่?

ก็คือทำชีวิตให้ปกติอะ
ไม่ไปคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะแม่ป่วยนะ
ก็ ใช้ชีวิตตามปกติของเรา ดีจังเลย

จากความสู้ชีวิตแล้วอีกหนึ่งความเชื่อ
ที่ทำให้ร้านตามสั่งลับมีคนแห่กันเข้ามาชิมนั่นก็คือ
แม่ย่านางประจำรถเข็นนั่นเองแหละครับ
ซึ่งในอดีตจากร้านตามสั่งที่ไม่มีคนเห็นร้าน

จนมีคนแนะนำมาให้ไปไหว้แม่ย่านางประจำรถเข็น
ซึ่งหลังจากที่ไหว้ก็เกิดปฏิหารขึ้น
ก่อนจะเซ้งร้านก็จะมีเจ้าของร้านเดิมใช่ไหม

แล้วลูกชายเขาบอกว่าเนี่ยทำไมไม่ไหว้

มันก็ดีจริงดีขึ้นมาเลย

ก็เวลาถ้าไหว้ทุกครั้งก็จะมีอาการหาว
เหมือนง่วงนอนอะแต่ว่ามันไม่ใช่
วิธีการไหว้ก็คือทูบหนึ่งดอก ทูบหนึ่งดอก

บอกท่านว่าเออขอให้ของขายดีนะ
ให้เงินทองไหลมาเทมา

ทุกอย่างก็เลยเปิดความเชื่อแม่ของแม่เป็นแบบนั้น
คือสิ่งที่เราได้เห็นจากผู้หญิงคนนี้เลยก็คือ
พลังบวกทุกคนคือแม่เนี่ย
ไม่ว่าแม่จะเจอปัญหาอะไรความรักเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ

ก็เรียกว่าต้องเผชิญมรสุมมาทั้งเรื่องความรัก
ความเจ็บปวดทั้งของตัวเองและคุณแม่
แต่แม่บองก็ยังสู้มาจนมีทุกวันนี้ได้
ถือเป็นหญิงแกร่งอีกคนนึงเลยล่ะครับ

เราก็ขอไปต่อกันที่ร้านริมถนนที่สู้ไฟแบบนี้
กับช่วงริมทางสร้างเงิน
วันนี้น้องใบตองขอพาคุณผู้ชม
ไปเปิดตำนานความอร่อยกับเมนูผัดไทย
แต่เป็นผัดไทยที่ไม่ธรรมดา
เพราะเขาเนี่ยผัดกันไฟลุก
และเสิร์ฟกระทะร้อนแบบนี้ซะด้วย
กลายเป็นที่มาของชื่อสุดเดือดอย่าง
ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนลาดย่า
เปิดมานานกว่าสิบสองปีแล้วล่ะครับ
ขายดีขนาดที่ว่าวันละสามร้อยจานเลยล่ะครับ
เคล็ดลับริมทางสร้างเงินจะมีอะไรบ้าง
เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีสูตรเด็ดเคล็ดลับ

นี่เออไม่อยากจะคุย
ต้องบอกว่าพี่อ้นเนี่ยเป็นอดีตเชฟเลยใช่ไหม

อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้
นี่คือเป็นน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้าน วันหนึ่งอะขายได้ถึง สามร้อย จานเลยไหม จริงเหรอ ใช่ครับ จริงมากกว่านั้นแต่เราเอาแค่ สามร้อย จานพอ อะเพราะ
เราเหนื่อย เหนื่อยครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า หนูเริ่มจะอยากกิน

คือผัดไทยอะไรเมนูแรก อ๋อขอผัด

เมนูผัดไทยก่อนนะครับ โอเคอะเริ่มที่ผัด

อนวู้อุ้ยขนคิ้วหนูยังอยู่ไหมเนี่ย
คือที่ร้านเนี่ยเขาจะผัดไทยโดยไม่ใส่เนื้อสัตว์ลงไป
เพราะว่าเนื้อสัตว์จะเป็นท็อปปิ้งด้านบน
แล้วก็ใส่น้ำซอสลงไปด้วยเหรอคะอ๋อ

มาต่อไปเป็นการผัดเส้นแล้วนะคะ
แล้วก็หอมแดงแล้วก็ใส่เต้าหู้

อันนี้คืออะไรคะไข่เหรอ?

โอ้โอ้โอ้
อันนี้คือผัดไทยที่ผัดเสร็จตะกี้นะคะ

แล้วก็มีมะนาวมีผักเสิร์ฟมาแบบนี้

ต่อไปก็ได้เวลาไปชิมเมนูเด็ดของทางร้าน

เยอะแยะละลานตาและจานใหญ่มากทุกคน
คือเขาจะเสิร์ฟมาในกระทะร้อนแบบนี้เหมือนกันทุกอย่างเลยทุกจานเลย
อย่างด้านหน้าอันนี้คือผัดไทยวุ้นเส้นเจ็ดสิบบาท
อันนี้คือผัดไทยหน้าไข่เค็มนี่ก็จะมีทั้งไข่ดาวแล้วก็ไข่เค็มอย่างนี้แปดสิบบาท
อันนี้คือผัดไทยนรกแตกหรือว่าผัดไทยทรงเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เดี๋ยวจะเริ่มจากเมนูนี้เลย
มันอร่อยอะ อร่อยเข้มข้นเลยอะ
มันเป็นผัดไทยเส้นจันทร์ที่มีความเส้นเหนียวกำลังดี
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดรสจัดแบบเข้มข้นเลยทุกคน
ซอสของเขาคือมีความเข้มข้นมากแล้วคือมันเคลือบเส้นไปหมดเลย
มันออกเหมือนกลิ่นกระทะทุกคนมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นผัดอะ
กุ้งก็คือมีรสชาติเหมือนกันแล้วกุ้งคือสดมากนะคะตัวใหญ่นะคะ
ไปต่อที่ผัดไทยไข่เค็มก่อนนะเพราะว่าจะเป็นเส้นจันทร์เหมือนกัน
อันนี้มันจะมีความนัวไข่เค็มเพิ่มมารสชาติมันจะละมุนขึ้น
อร่อยนะผัดไทยไข่ดาวกับไข่เค็มอร่อยนะมา
วุ้นเส้น วุ้นเส้นที่นี่คือเหนียวนุ่ม มีความแบบเผ็ดปลาแรม
ปลาแรมเพราะว่าเมื่อกี้ตอนผัดอะเขาใส่พริกป่นลงไป
ถ้าใครไม่กินเผ็ดสั่งได้ไม่เผ็ด
คือจะบอกว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับของร้านนี้ก็คือ
สูตรน้ำซอสผัดไทยของเขาที่มันเป็นการทำให้ทุกจานรสชาติมันคงที่และมันมีความเข้มข้นเหมือนกันเหมือนเดิม
และนอกจากนั้นก็คือเครื่องของเขาคือแน่นคือทุกอย่างเขาจัดแน่นจัดเต็มรวมไปถึงไอเดียในการเสิร์ฟของเขาด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นจุดเด่นเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมเนี่ยคิวมารอแล้วแล้วจะบอกเลยว่าคนเยอะจริงๆ
แวะมาได้นะร้านเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะจ๊ะทุกคนเพราะฉะนั้นมาลองด้วยตัวเองจะได้รู้ว่ามันอร่อยและแตกต่างจากที่อื่นยังไงจ้า
คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาชิมความอร่อยกับร้านผัดไทยนรกแตกบนถนนลาดย่าเปิดขายกันตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับ
จากร้านผัดไทยที่เสิร์ฟในกระทะร้อนๆเราก็ขอมาต่อกันที่ร้านฮอตฮอตกับอาหารอีสานแซ่บอีหลีที่อลังการทั้งเรื่องของอาหารและบรรยากาศ
ว่าแต่น้องใบตองไปทำอะไรอยู่กลางทุ่งนาแบบนั้นล่ะครับ
ส้มตำที่บรรยากาศแบบวิวทุ่งนาแบบนี้เลย
และมีสูตรเด็ดเคล็ดลับคือน้ำปลาร้าที่เขาต้มเอง
เตาถ่านบอกเลยนัวแซ่บไม่เหม็นด้วย
ยอดขายบอกสั้นง่ายว่า

ที่ทำให้ปลาร้าพารวยได้ขนาดนี้
เดี๋ยวตามไปเลยกับร้านนี้ที่มีชื่อว่า
แซ่บบักแฝดแสนสไตล์ทุ่งนา
มาแล้วเจอแซ่บแบบแปดแสนสไตล์ทุ่งนา
ส้มตำวิวทุ่งนาเขียวขจี
ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละครับ
ร้านนี้อยู่ที่ลาดหลุมแก้วบ้านฉางปฐุมธานี

โดยเจ้าของร้านก็คือแม่เข็มคนนี้นี่แหละครับ
ที่นำสูตรการทำน้ำปลาร้าสูตรเด็ดโดยคิดค้นด้วยตัวเอง
และลองผิดลองถูกมามากกว่าหนึ่งเดือน
ซึ่งที่ร้านก็จะมีทั้งส้มตำถาดที่เรียกว่าแซ่บหลายใจ
เสิร์ฟกันยกถาดพร้อมลีลาการไร่รำจากนางรำสนุกสนานแบบนี้นี่แหละครับ
เรียกว่าทั้งสวยงามและสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับบรรดาลูกค้า
กับบรรยากาศสวยแบบนี้
เอาเป็นว่าเราตามน้องใบตองไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

แซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนาค่ะ

มันเป็นคำอ่าอีสาน
อีหลีอีหลอกระดอกกระเดียจังสี่เหรอ เออคือเหมือนแซ่บโพด
พออุ้ยหนูเห็นเหลือไปเห็นนางรำค่ะ
ค่ะคืออันนี้คือเมนูที่เสิร์ฟจริงเหรอ?
ใช่ค่ะอันนี้คือเมนูแซ่บหลายใจค่ะ

ก็จะมีส้มตำมีแซลมอนแล้วก็มีหอยแคง
กุ้ง หอยนิวซีแลนด์ปลาหมึกคอหมูย่าง หมูนึ่ง หมูกรอบ ไก่ย่าง

ขออนุญาตให้เสิร์ฟให้ดูเลยว่าจะเสิร์ฟยังไง

ไปไปไปไป เสิร์ฟ
ยังไงกว่าจะได้กินนานขนาดนี้

คือที่ร้านนี้นะมันมีเมนูเยอะแยะมากมายหลากหลาย

มันนัวแล้วมันไม่เหม็นติดมือ

มันจะให้ความหอมและอยู่ได้นาน

ยอดขายวันหนึ่งร้านเราได้วันละเท่าไหร่คะแม่คะ
ก็ถ้าวันธรรมดาก็วันละแสน
แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เหยียบสองอะค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร ตกใจ
งั้นหนูไม่รอช้าแล้วค่ะตอนนี้กลิ่นมันหอมเยาวยวนใจมาก
ขอบุกเข้าครัวไปดูการต้มน้ำปลาร้า ได้ค่ะ
ไปแม่ไปไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็เตรียมสมุดปากกา
จดสูตรน้ำปลาร้าพารวยกันได้เลย
ว่าสูตรน้ำปลาร้าของแม่เข็มจะมีอะไรบ้าง

แต่ตอนนี้เราขออุบไว้ก่อน
ติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
แม่บอกว่าถ้าแม่มีโชคนะ
แม่ขอทักแสนขึ้นแม่จะพาลูกน้องที่ร้านไป ไปเลย ค่ะ

เริ่มดีขึ้นเสร็จปุ๊บได้ประมาณสักสี่ห้าปีอะค่ะ อื

แม่บอกว่าใจดีวันนี้อยากจะแจกผู้โชคดี
ที่เป็นแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา

ให้มากินกันแบบแซ่บบักคักอย่างนี้เลย
เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เรายังอยู่กันที่ร้านแซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนา
ร้านส้มตำวิวทุ่งนาเขียวขจี
ลาดหลุมแก้วบ้านฉางปฐุมธานี
เพราะตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
จะบุกเข้าครัวไปดูวัตถุดิบของน้ำปลาร้า

จะมีอะไรบ้างตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ตอนนี้จะเข้าครัวมาเปิดสูตรการต้มน้ำปลาร้า
ที่เรียกว่าปลาร้าพารวยค่ะ

มันเป็นปลาร้ารวมอะค่ะหลายๆปลาอยู่ในนี้
แล้วก็เอากากเก่าที่เราต้มเมื่อวานเนี่ยจ้ะ
นี่คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้าน
เขาจะใช้กากน้ำปลาร้าที่ต้มจากวันก่อน

และเอามาเป็นส่วนผสมของวันนี้

การต้มน้ำปลาร้าสูตรของแม่เข็มก็ต้องใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมง
เพื่อให้เนื้อปลาสุกและเปื่อยโดยทุกห้าถึงสิบนาที
ก็ต้องคอยคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้น้ำปลาร้าไม่ติดหม้อ
หลังจากต้มเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำปลาร้ามากรองเอากากออก
ให้เหลือแต่น้ำปลาร้าแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน
ก่อนจะนำมาปรุงประกอบอาหารทั้งส้มตำและเมนูต้มแกงนั่นเองล่ะครับ

เราจะทำเมนูแซ่บหลายใจ

ก็ร้านแซ่บบักแปดแสน
แปลว่ามันต้องแซ่บ มันต้องแซ่บทุกรสชาติ โอ้ยอีหลี มันต้องแซ่บโอ้อลักกา
อันนี้ก็คือใส่มะเขือเทศลงไปก็คือเหมือนตำส้มตำปกติ

และอันนี้ล่ะคะ น้ำมะขามเปียกขาดบ่ได้เลยค่ะ บ่ได้ค่ะ
น้ำปลาร้าหนึ่งกระบวย
จะบอกว่าเส้นมะละกอแบบนี้มันคืออร่อยมากมันเป็นเส้นแบบสับสับความเข้มข้น ชิมไหมลูก
มาแม่หนูซิม ไม่เผ็ดหรอก ให้มันเป็นสีสัน ป๊าดแซ่บบักแปดแสน
แม่เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรนะไม่เผ็ดหรอก
เผ็ด นี่อันนี้คือเสร็จแล้วสำหรับส้มตำอย่างเดียว แต่ยังไม่จบ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันต่อ ไปจ้า
แม่ได้เวลาจัดจานแล้วอันนี้คือส้มตำตรงกลางที่เราเห็นนะคะก็จะใส่อะไรลงไปบ้างคะ
รองก่อน รองจานด้วยกะหล่ำปีหั่นฝอยผักกาดขาวค่ะ
ที่เขากินกับกับกับเมี่ยงไก่ย่างของเราที่หนึ่งตัวเลยนะ

อันนี้สามชั้นทอดเกลือ สามชั้นนึ่ง

จบค่ะเมนูนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท
ทานได้ประมาณ สี่ถึงหก คน
และจะบอกเลยว่าถ้าดูถึงตอนนี้คุณโชคดีแล้ว
เพราะว่าแม่บอกว่าใจดีวันนี้
อยากจะแจกผู้โชคดีที่เป็นแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา

ให้มากินกันแบบแซ่บบักคักอย่างนี้เลย
รอดูท้ายรายการนะจ๊ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือเมนู

มันคืออะไรทำยังไงเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับ

แล้วก็เกลือแล้วสิทาเกลือน้อยๆ

แล้วเราก็จะเอาปลาทับทิมไปนึ่งแล้วจ้ะ

แต่ว่าผักนี่ต้องเอาขึ้นก่อน ต้องเอาใส่มาเตรียมก่อน

เพราะว่าเดี๋ยวซุกพร้อมปลาแล้วมันจะนิ่ม
ต่อไปเราจะไปเฮ็ดแจ่วฉี่กากันจ้า
บักพริกจินดาจ้ะประมาณสามโล

ถ้าเตาถ่านมันจะเฮ็ดให้ความหอมแล้วก็นัวแล้วก็แซ่บ
เราเขาจะคั่วประมาณให้มันนิ่มจักจักหน่อยนึงอะ
จ้า แล้วเราจะมาเทแล้วแล้วเอามาตำเด้อเนี่ย

จะได้แจ่วขี้กาแบบแซ่บๆ

แล้วเราก็จะตักใส่กระด้งได้เลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดแจ่วขี้กา
ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วก็พร้อมแซ่บกันได้เลยจ้า
เมนูนี้เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยนะครับเนี่ย
ทั้งปลาทับทิมนึ่งแจ่วและแจ่วขี้กา

แล้วลีลาการเสิร์ฟของพี่นางรำของร้านนี้จะเป็นยังไง

พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณสาวเสิร์ฟนะคะ
อันนี้เราบอกไปแล้วนี่คือเมนูตำหลายใจ

ใครที่ดูอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเรามีแจกดูให้จบนะจ๊ะ

เมื่อกี้เปิดเมนูกันไปแล้วสำหรับปลาทับทิมนึ่งแจ่ว

หมูปลาร้า นี่เริ่มเลยเริ่มเลยแม่บอกแซลมอนมาใส่ก็ได้ใช่ไหมแม่
ใช่ อ่า มันนัวมาก
คือเอาแซลมอนใส่ลงไปคลุกอะ
เหมือนได้กินทั้งยำแซลมอนผสมส้มตำแต่รสชาติส้มตำที่นี่คือนัว
มันมีความเผ็ดมีความเค็มนัวเปรี้ยวไม่ได้ติดหวานนะทุกคน
เป็นแบบปลาร้าคักแต่ว่าไม่เหม็น
หอยนา หอยนาลวกจิ้มแล้วก็จิ้มด้วยน้ำซีฟู้ด นี่หือหือโว้
น้ำจิ้มรสเด็ดจะบอกว่ามันเหมือนเป็นซีฟู้ดตำหอยนาไม่เหม็นเลย
นี่จ้ะเห็ดเพาะ ค่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเออเอาสิกินสู้ฝน
เพราะแซ่บมากมันรสชาตินัวแบบที่ไม่รู้ว่ามีกลิ่นปลาร้า
คือเครื่องแน่นมากแล้วแบบเผ็ดคออะ
เวลามันกินคู่กับผักหวานกับไข่มดแดงอะมันลงตัวมาก

ใครอยากได้ความนัวกว่านี้ขอแม่ใส่ปลาร้า

หมักกับปลาร้าเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปย่าง
ย่างเสร็จปุ๊บก็เอามากินกับแจ่วบอง

หมูปลาร้าคือหมูนุ่มแจ่วบองอะ

ของร้านแซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนากันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิต
ของแม่เข็มที่ฝ่าฟันชีวิต
จากการเป็นกระเป๋ารถสองแถว
แล้วอะไรทำให้ชีวิตกลายมาเป็นเจ้าของร้าน
ที่มียอดขายวันละแสนบาท
ดูแลลูกน้องกว่าสามสิบชีวิตได้ล่ะครับเนี่ย
ทำอะไรมาบ้างคะกว่าจะมาเป็นร้านส้มตำได้
แฟนขับรถแล้วเราก็อยู่ท้าย

ลูกสามคนกับอดีตสามีเนาะ
แล้วตอนที่แม่กับอดีตสามีไปทำงาน

ล็อกบ้านไว้เอาลูกไว้ที่บ้าน
แล้วก็กำชับเขาว่าแม่ล็อกบ้านนะ

บางวันที่แบบว่าเราเราไม่ได้ไปสองแถวกับแฟนอย่างเงี้ย
ที่บ้านตอนนั้นมันมีมันมีตลาดนัดไปตลาดนัด

หาเงินเพิ่มได้เย็นละเย็นละแปดสิบบาท
แต่เราอาศัยแบบว่าร้านนู้นกับแกงเหลือ

เราก็จะได้ตรงนั้นเอากลับบ้านมาให้ลูก
ความรู้สึกแม่รู้สึกยังไงตอนนั้นอะ มัน

มันก็ถือว่าลำลำบากแบบสุดๆอะ
หัวอกคนเป็นแม่แล้วลูกสามคนอะ สามคน เนอะแม่ต้องเหนื่อยเป็นสามเท่าอะเพื่อให้มันมีรายได้มีข้าวให้ลูกกินให้

ทีนี้ก็คือมาเป็นการขายน้ำปลาร้าได้ยังไง
พี่สาวอะพี่สาวว่าให้ไปทำงานด้วยไหม

ก็รายได้มันก็เริ่มเริ่ม ดีขึ้น ดี ขึ้น

ได้ประมาณสักสี่ห้าปีอะค่ะ อื

เราเราคุยกันไว้ว่าเราเราอยากมีกิจการเล็ก
เป็นน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าขายนะ

ก็เลยแล้วหรือพ่อ

มแสนสามแสนสี่ประมาณนี้ค่ะ

แล้วมั่นใจว่ามันจะขายดีเลยใช่ไหม มั่นใจ

ก็มีน้องคนหนึ่งอยากอยากขอเซ้ง

โอ้โหวันแรกจับเงินแสนเลยเหรอ

มันความรู้สึกมันเป็นยังไง โอ้มัน

ฉันจะไม่ลำบากแต่ว่าไอ้สองล้านที่กู้มานี่แม่ใช้ยังไง

แต่มันยังไม่ได้หมดแค่นั้นคือว่า
คนเราบางทีมันก็ต้องมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาประกอบด้วย
อีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อที่แม่เข็มศรัทธา
จนทำให้ร้านลูกค้าแน่นจนต้องยกลูกน้องไปกราบขอพร
ไหว้พ่อปู่พญานาคถ้ำนาคา
เรียกว่าให้โชคใหญ่หลักแสนเลยล่ะครับ
คนอีสานก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค แม่นแล้ว
แม่ก็เปิดทีวีดูพี่มดดำนะ

แม่บอกว่าถ้าแม่มีโชคนะ
เนี่ย ดูในเนี้ยถ้าแม่มีโชค

ทักแสนขึ้นแม่จะแม่จะเหมารถตู้พา
พาลูกน้องที่ร้านไป ไปเลย ค่ะ

แสนขึ้น เหมารถตู้พาลูกน้องพนักงานขึ้นถ้ำนาคา ไปกันกี่คน ใช่ ไปเลย ใช่

พอมาอีกรอบหนึ่งก็บอกพอ
แม่ขอว่าให้มีโชคมีลาบอีกนะ

จะพาลูกน้องปิดร้านไปหมดเลยสองวัน ได้ ปรากฏว่า คราวนี้คือไม่เหมารถแล้วนะ ตั๋วเครื่องบิน แม่บอกเลยว่าสู้ชีวิตมามากมากมากขนาดเนี้ยอยากให้แม่แชร์เคล็ดลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ไม่เหมารถแล้ว ตั๋วเครื่องบินไปเลยสามสิบชีวิต ความอดทนมันต้องอด
บางครั้งมันอาจจะครั้งแรกไม่สำเร็จครั้งสองไม่สำเร็จครั้งสามมันอาจจะ ก็ได้แล้วก็ความซื่อสัตย์กับลูกค้า สำเร็จ อะเอาล่ะสุดท้ายให้แม่ฝากร้านก่อน
ฝากร้านด้วยนะคะแซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนา เรามีทั้งหมด สี่ สาขา อันนี้จะเป็นสาขาแรก ค่ะ
แต่วันนี้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าใครที่ดูมาถึงตอนท้ายค่ะเรามีกิจกรรมดีมาฝากเพราะว่าแม่บอกแล้วว่าแม่เนี่ยจะแจกโปรโมชั่นเซ็ตตำหลายใจ

เซตละ หกร้อยเก้าสิบ บาท แจกทั้งหมด สิบ รางวัล สิบ รางวัล
ให้เข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามใน Facebook Fanpage เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ใต้โพสต์ของเราว่าทำไมคุณถึงอยากมาทานเมนูแซ่บหลายใจที่นี่ สิบ เหตุผลที่โดนใจทีมงานนะคะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวจัดให้และเดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ค เช่นเดียวกันเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะจ๊ะ

อ้าวหนึ่งรอบสวนสวนสวนเออ